พูดถึงเรื่องราวของศึกฟุตบอลไทยลีกในฤดูการนี้
แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงเรื่องของไทยลีก

นี่ก็เข้มข้นเหมือนกันเพราะว่าใกล้จะครบวาระแล้ว
ใช่แต่ว่าพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงก็ยังไม่ได้ออกมายืนยันว่าจะ
เอกสมยศพุ่มพันธ์นุ่มม่วงนะครับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่ง
ประเทศไทยเปิดเผยถึงอนาคตของเขานะครับในฐานะนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยว่า
หลังจากที่จะหมดสมัยเลือกตั้งในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ก็คือปีหน้านี่แหละช่วงเดือนกุมภาพันธ์ก็จะหมดวาระแล้วนะครับ
โอ้โหแป๊บเดียวสี่ปีแล้วนะ อะโดยนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลเปิดเผยว่า เร็วเนาะ
การดำรงตำแหน่งนายกสมาคมและสภากรรมการจะสิ้นสุดลงในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้
ซึ่งก็จะต้องมีการจัดการประชุมสามัญเพื่อรับรองงบประมาณและข้อบังคับ
ก่อนที่จะกำหนดวันเลือกตั้งนายกสมาคมต่อไป
แต่ตามข้อบังคับเนี่ยก็จะต้องดำเนินการให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้
ผู้สื่อข่าวก็ถามนะครับว่าพลตำรวจเอกสมยศเนี่ย
จะลงสมัครนายกสมาคมอีกสมัยหรือไม่
ซึ่งอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวว่า

เพราะว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่สามารถสรุปได้
และหากตัดสินใจแล้วต้องมั่นใจว่าจะไม่มีเงื่อนไขอื่นตามมา
เพื่อให้การทำหน้าที่เป็นไปตามที่ตั้งใจไว้
และถ้าสิ่งที่มองว่าเป็นปัจจัยในการบริหารงานในอนาคต

ตัวเองก็ยังคงไม่ตัดสินใจลงสมัครนะครับ

ผม ยังไม่สามารถสรุปได้ เพราะฉะนั้นการที่จะตัดสินใจทำอะไร หรือ ดำเนินการใดเนี่ยผมต้องมั่นใจซะก่อนว่า มัน ไม่มีเงื่อนไขอื่นตามมาซึ่งเงื่อนไขเหล่านั้นเนี่ย มัน
เรื่องเงื่อนไข ของการ ทำให้การทำหน้าที่ เรียบร้อย และ ทำให้การหน้าที่การทำหน้าที่ของผมเป็นไปตามที่ตั้งใจไว้
มาอีกหนึ่งเรื่องที่เข้มข้นไม่แพ้กันกับไทยลีกนัดสุดท้ายนะคะ
นายเนวินชิดชอบประธานสโมสรของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ออกมาบอกนะคะว่าถ้าเกิดว่าเกมสุดท้ายชนะเชียงใหม่นะคะ
จะไม่ขอรับถ้วยที่จังหวัดเชียงใหม่
จะขอไปกลับไปรับถ้วยแชมป์ที่บุรีรำแทน
แม้ว่าเกมสุดท้ายของฤดูการจะมีขึ้นที่เชียงใหม่
คือมันมีเสียงวิภาควิจารณ์เกิดขึ้นเพราะว่ามันตามกฎของศึกบอลไทยลีก

แต่ว่าคุณเนวินเขาก็ประกาศมาชี้แจงผ่านทาง เฟซบุ๊ก ของตัวเอง
ว่ามีเหตุผลว่าทำไมถึงอยากจะมารับถ้วยแชมป์ที่บุรีรำ
ก็บอกว่าบุรีรำกับเชียงใหม่กับเชียงรายยูเนเต็ดนะคะ

คือมี โอกาสคว้าแชมป์ทั้งคู่ แล้วก็มีโอกาสพอๆกันด้วย อืมอืม
ก็เลยเกรงว่าฝ่ายจัดการแข่งขันจะลำบากต่อการเตรียมพิธีมอบถ้วยรางวัล
และก็อาจจะไม่สมเกียรติกับแชมป์ลีกสูงสุดของประเทศ
เพราะว่าระยะทางการเดินทางระหว่างสุพรรณบุรีกับเชียงใหม่
ซึ่งแข่งขันในเวลาเดียวกันมันไกลกันไง
ก็จะเป็นผู้เป็นอุปสรรคต่อการบริหารของทางสมาคมและผู้สนับสนุนด้วย
ก็ในฐานะประธานสโมสรบุรีรำยูไนเต็ดนะครับ
ก็ได้ชี้แจงไปยังทางสมาคมกีฬาฟุตบอลว่า
เพื่อไม่ให้เป็นการสร้างความลำบากสำหรับการจัดการแข่งขัน

ไม่ต้องจัดเตรียมพิธีมอบรางวัลที่จังหวัดเชียงใหม่ก็ได้
อย่างไรก็ตามกรณีบุรีรำได้เป็นแชมป์ไทยลีกสโมสรก็ยินดี
เขาว่าอย่างนี้นะว่าจะจัดพิธีเองที่จังหวัดบุรีรำ
โดยสโมสรพร้อมที่จะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเองด้วย

นอกจากนั้นก็ยังบอกด้วยนะคะว่าสโมสรให้ความเคารพคู่แข่งขัน
และเพื่อนร่วมสโมสรร่วมหลีกทุกสโมสร
การแข่งขันยังไม่มีเสร็จสิ้นอย่างเป็นทางการเนี่ย
ก็เห็นว่าไม่ควรจะมีการเตรียมการ
ซึ่งการเตรียมการนี้จะก่อให้เกิดค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น
แล้วก็ส่งผลกระทบต่อคนทำงานแล้วก็ผู้ร่วมพิธีที่มีจำนวนมากด้วย
ไม่ได้มีเจตนาใดที่จะละเมิดกฎระเบียบของการจัดการแข่งขันแต่อย่างใดค่ะ

หลังจากจบเกมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมากับนัดรองสุดท้าย
แล้วยิ่งมาล่าสุดเรื่องของการจะรับถ้วยรางวัลรับแชมป์ในนัดสุดท้ายนั้นเนี่ย
อยากจะขอรับในจังหวัดบุรีรำ
ซึ่งมันก็เป็นประเด็นที่หลายคนก็มองว่ามันจะดีไหม

เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าสุดท้ายแล้วนะคะการตัดสินใจของทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยจะออกมาอย่างไง